หลังจากที่สบคแถลงข่าวไปเมื่อสักครู่นี้
เชื่อว่าแน่นอนมันกระทบกับผู้ประกอบการร้านอาหารแหละ
เพราะมีการจำกัดเรื่องของการเปิดให้บริการสำหรับลูกค้าที่จะมานั่งในร้านนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือนักแสดงและพิธีกรชื่อดังคุณเปิ้ลนาคอน
คือพี่เปิ้ลเขาก็เปิดร้านอาหารอยู่หลายแห่งนะ
ทั้งมีโคขุนสองศูนย์สองศูนย์บายนาคอนอยู่รัชดาซอยสี่
หรือว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชาบูเซลทูเดอร์มูนนะคะแถวพระรามสาม
ซึ่งพี่เปิ้ลบอกว่าโอ้โหแต่ละร้านนี่ก็ควักเงินจ่ายไปกว่าสิบล้านบาทเหมือนกันนะ

เปิดเมื่อสามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาเจอพิษโควิดอีกแล้ว
หลังจากที่เจอมาตรการล่าสุดที่วันนี้สบคประกาศไป
เปิ้ลมีวิธีจัดงานกับธุรกิจยังไงบ้าง
เราวีดีโอสอบถามเป็นวีดีโอคอลนะคะถามพี่เปิ้ลไปด้วย
ลองไปฟังหนึ่งเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการร้านอาหารกันหน่อยนะคะ
เปิดสามทุ่มก็ยังดีนะฮะ
ยังดีกว่าที่จะล็อกดาวน์ปิดเมืองเลย
ก็ต้องมาทำเดลิเวอรี่นะซึ่งมันเป็นทางที่ เยอะเยอะนะ

ก็เห็นใจนะเห็นใจทุกฝ่ายเลยว่าทุกคนกำลังช่วยกันเต็มที่นะ
ก็จะพยายามทำทำตามนโยบายที่ส่วนรวมว่าไงว่ากัน
ก็ปรับตัวกันไปนะคะเพื่อที่เราจะได้อยู่รอดไปด้วยกันอย่างน้อยก็ยังเปิดทำการได้อยู่